ที่สุไหงโกลกนราธิวาสค่ะ มีคนร้ายสองคนนะคะ ไปยิงหนุ่มอายุ สามสิบสี่ ปี
ส่วนสาเหตุคาดว่าสองคนนี้ค่ะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของปืน
ซึ่งผู้ตายเคยเอาไปจำนำไว้แล้วตกลงกันไม่ได้นะคะ
กลายเป็นเหตุฆาตกรรมแบบนี้หลังจากก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งตำรวจสพสุไงโกลกรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตบนถนนในชุมชน
บ้านบือเร็งซอยสิบเจ็ดตำบลสุไงโกลก
นำกำลังไปตรวจสอบค่ะซึ่งที่เกิดเหตุพบศพ
นายอาแฟนดียูโซอายุสามสิบสี่ปีนอนหงายจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหางคิ้วด้านขวาปลายคางและลำตัวรวมทั้งหมดสี่นัด
เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนพกขนาด เก้า มม และ สิบเอ็ด มม ตกอยู่ สี่ ปลอกนะคะ
ซึ่งก็ตกอยู่ข้างศพนั่นแหละห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตร
พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ริมถนนมีโทรศัพท์มือถือรองเท้าแตะแว่นตา
ซองบรรจุกระสุนปืนขนาดเก้ามมพร้อมกระสุนตกอยู่
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
นั่งเรือยนข้ามฟากที่ท่าชมพู่จากรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียเข้ามาฝั่งไทยค่ะ
แล้วก็มาเช่ารถจักรยานยนต์ขี่มาทำธุระในเขตเทศบาลสุไงโกลก
ก่อนที่จะขี่เข้าไปในชุมชนซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะนำรถจักรยานยนต์ไปคืน
แต่ขณะนั้นไปเจอกับคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาพบกัน
และผู้เสียชีวิตได้จอดรถพูดคุยกับคนร้าย
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนลักษณะโต้เถียงกัน
หลังจากนั้นเห็นคนร้ายชักปืนจ่อยิงผู้ตายหนึ่งนัด
ผู้ตายวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
แต่คนร้ายวิ่งตามไปอีกค่ะแล้วจ่อยิงซ้ำอีกสามนัดซ้อน
เห็นล้มลงเสียชีวิตทันที
ส่วนคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ

ร้อยตำรวจโทวีรชัยพิเศษกุลชรรองสารวัตรสอบสวนสภ.สุไหงโกลกเปิดเผยว่า
จากการสืบสวนสอบสวนและสอบพยานบุคคล
เบื้องต้นทราบว่าก่อนที่นายอาแฟนดีผู้เสียชีวิตจะถูกยิง
มีการนัดแนะกับกลุ่มคนร้ายที่จุดเกิดเหตุ
เป็นการเจรจาทวงปืนที่ผู้ตายเอาไปจำนำคนร้ายไว้
แต่น่าจะไม่สามารถตกลงกันได้จนถูกยิง
ซึ่งขณะนี้ทราบบ่อแสกลุ่มคนร้ายแล้วนะคะ
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ